ดูสีสันควันหลงวันลอยกระทงกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
เรามีมาฝากการประกวดนางนพมาศในเทศกาลลอยกระทงก็ต้องมี
แต่บอกเลยว่างานนี้มีตำนาน
มาดูกันก่อนนี่เวทีเป็นไงคะ

คนที่มาดูก็เต็มงานเหมือนกันนะคะ
พาคุณผู้ชมมาเลยดูบรรยากาศการประกวดนางนพมาศสาวพันปี
ในงานประเพณีลอยกระทงที่วัดแสงตุ้งตะมนต์แสงตุ้ง
อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะจ๊ะ
บรรยากาศเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าคึกคักมาก
มีสาวงามพันปีเดินประกวดบนเวทีในรอบคัดเลือก
สิบเจ็ดสาวงามตัวแทนเห็นไหมคะเป็นการเดินแบบสับเหมือนสับหมูนะ
ไม่ใช่สับหมูสับอะไรอะ
แบบใหม่แบบสับนี่แล้วก็จะต้องคัดเข้ารอบห้าคนสุดท้าย
ตัดสินเพียงห้าคนเท่านั้นที่จะได้เข้ารอบไปตอบคำถาม
สำหรับรอบคัดเลือกเนี่ยมีการวัดด้วยนะคะ
แต่ไม่ใช่วัดความสวยนะคะวัดความดัน
เดี๋ยวนะการประกวดนางงาม

บางทีเขาจะวัดสัดส่วน ใช่สัดส่วนอกเอวโพก
แต่อันนี้วัดความดันเพราะว่าลุ้นเลยว่าสูงต่ำ
ถ้าสูงเกินเนี่ยอาจจะตอบไม่ไหว
เพราะว่าอาจจะหัวใจวายตามมาได้
ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อสุขภาพที่ดี
จากนั้นนะคะพอเข้ารอบปั๊บห้าคนใช่ไหม
ตอบคำถามค่ะหลายคนก็ตอบโดนใจกรรมการ
แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ตอบโดนใจใครหลายคน
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยตอบยังไงบ้างจ๊ะ
ใจคติประจำใจมีอะไร
เขาว่าเป็นอมตะ คนแก่กว่าแต่เป็นนิ
ลัน งั้นเราก็คงตั้ง
กินกัน ให้เธอเป็นนิรันดร์ไม่ใช่เป็นอมตะ

จริง น่ารักมากเลยอะ
จากตอบคำถามแล้วก็จะต้องเป็นการแสดงความสามารถอีก

การแสดงความสามารถของสาวงามเนี่ยนะคะ
จะให้กรรมการเนี่ยค่ะงัดสกิลการร้องการเต้น
ของผู้เข้าประกวดเอามาโชว์
โชว์ใครโชว์ลูกโชว์หลานโชว์เหรนและโหลนด้วย
เห็นไหมแต่ละคนเต็มที่สุดเลยเห็นไหมคะ
ไม่ธรรมดานะจ๊ะมาหมดเลย
มีระบำแก้วหน้าม้าโชว์มียูนิคอนเยอะแยะมากมายหลากหลาย

ขี่ม้าออกมาแล้วขี่ม้าแล้วมามาฮีกลับกลับไปไปไป

น่ารักมากแล้วก็บอกเลยว่าพิธีรีตรองเวทีนี้เขาเยอะค่ะคุณ
ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางนพมาศสาวพันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่

หมายเลขแปดคุณทวินกลิ่นขจร
ยุหกสิบห้าปีจ้า ไม่ได้มีมงแต่มีหมวก อ้าว
ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ได้เหมือนกัน
น่ารักมากเลยความฝันของฉันเลยนะ

ก็งั้นแสดงว่าปีหน้าก็ประกวดได้แล้วสิ

ปีก่อนเอารอเวลานิดนึง

เดี๋ยวไปวัดความดันดิฉันด้วยนะ